วันนี้แม่ของเธอเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อนะคะ
บอกว่าลูกสาวถูกน้าเขยข่มขืนข้ามปี
แล้วก็บังคับให้เสพยาบ้าด้วยนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจแต่ว่าคดีก็ไม่คืบหน้านะคะ
บอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย

พอกลับมาที่บ้านเข้าไปที่ห้องนอนลูกเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามานะคะ

เป็นภรรยาของน้าเขย

ปรากฏว่าก็เรื่องก็กลายเป็นว่า

แล้วก็วิ่งหนีออกไปทางหลังบ้านนะคะ
ถามลูกสาวก็ได้ความเลยค่ะ
บอกว่าน้าเขยมาข่มขืนเธอนานเป็นปี
และครั้งสุดท้ายเอายาบ้าให้เสพด้วยนะคะ
บ้านอยู่ห่างกันสิบเมตรเท่านั้นเอง

ว่าถ้าเกิดว่าไปบอกใครจะฆ่าให้ตาย
ก็เลยเก็บความลับนี้เอาไว้นะคะ
น้องสาวของเธอนะคะนางอ้อมเนี่ยยอมรับว่าเพิ่งรู้นะคะ
ว่าสามีตัวเองไปข่มขืนหลาน

เธอก็เลยโทรหาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ดังมาจากห้องของหลานสาวก็เลยถามสามีไปทำอะไร
เข้าไปดูในบ้านก็ไม่พบสามี

จนสุดท้ายถึงรับสารภาพว่าเข้าไปข่มขืนหลาน

ตอนนี้สามีนะคะเธอบอกว่าไปอยู่บ้านญาติ
จะกลับมาก็เมื่อตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วเธอก็จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะคะ
แม่ของนางสาวฟ้าเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนนี้พนักงานสอบสวนเรียกตัวเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
หลังให้ปากคำเสร็จก็ไปอาศัยบ้านน้องชาย
คือตอนนี้ทั้งเขาและลูกสาวต้องไปอยู่บ้านน้องชายแล้วนะคะ
เพราะว่ากลัวกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะกลับมาฆ่า

ลูกสาวเองตอนนี้ก็แย่เลยค่ะอยู่ในอาการหวัด
กลัวมากทำอะไรก็ระแวงสภาพจิตใจย่ำแย่ค่ะ
เรื่องนี้ภูมิกับการสพเชียงคานบอกว่า

พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
กำลังรวบรวมหลักฐานประสานทีมสหวิชาชีพมาสอบปากคำเด็กค่ะ
รวมถึงรอผลการตรวจร่างกายด้วยนะคะ
จากนั้นจะเรียกผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหา
ถ้าไม่มาก็จะขอสารออกหมายจับต่อไปค่ะ